จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกับรายการจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ
ในช่วงนี้เรายังคุยกันอยู่สำหรับคนที่ผ่านโควิดมาด้วยกันแม้ว่าโควิดจะยังไม่ผ่านไปก็ตามนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมานั้นเราก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่า
ในระลอกแรกเรายังคุยกับคนได้ไม่เท่าไหร่เลย เข้าระลอกสองไหมฮึ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะเขาจะเป็นหนึ่งในคนซึ่งอยู่ใน
จะเรียกว่าอะไรดี วงในสุดๆของหนึ่งในคลัสเตอร์ที่ทำให้หลายคน
ตกใจมากว่าเฮ้ยมันจะเกิดการระบาดใหญ่ไหมนะคะ
คลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มก้อนที่เราพูดถึงการระบาดของโควิดก็คือกลุ่มสนามมวยค่ะ
คนนี้ไม่ได้อยู่ที่สนามมวยในวันนั้นแต่คนนี้เจอกับคนที่อยู่ในสนามมวยในวันนั้นนะคะ
แล้วตัวเองก็ตกใจมากว่ากูติดปะวะ ซึ่งจนถึงณตอนนี้เรียกว่าไม่ได้ติดนะคะ
หรือติดแล้วไม่มีอาการหรือมีอาการแล้วไม่บอกหรือบอกแล้วคนไม่เชื่อ
เราจะคุยกันนะคะกับรถถังจิตเมืองนนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีรถถังค่ะ รถถังที่พี่ที่พี่พูดมาทั้งหมดนี้ตกลงติดยังอะ
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ไม่ติดครับร่างกายสมบูรณ์ครับ ไม่ไม่บอกเหรอ
นี่เราย้อนกลับไปตอนนั้นเลยดีกว่าคือรถถังเป็นใครอยู่ในที่เขาเรียกว่ากลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์สนามมวย
เป็นใครตรงไหนของเรื่องนั้น ก็เป็นนักมวยค่ายมวยจิมเมืองนนท์ครับ แล้วก็จะมีงานจัดฉลองแชมป์ทุกเส้นของค่ายมวย
และฉลองแชมป์ ผมที่ได้เข็มขัดโลกครับ แล้วก็ แล้วก็มิสเตอร์ป๋อง เขาก็มาทำข่าว ที่ค่าย อืม อ่า อ่า
ใช่แล้วเขาไม่รู้ตัวว่า ตั้งแต่วันที่เขาดูมวยเสร็จเขาไม่ได้รู้ตัวว่าเขาเป็น
บอกว่าเป็นโรคโควิดนักมวยในไข้เลยตกใจกันอย่างงี้ครับ

คือจริงแล้วถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่

แล้วก็คนที่ไล่เรียงต่อกับคุณแมททิว

คือรถถังไม่ได้อยู่วันนั้น

แต่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มก้อนวันนั้น

ก็คือมิสเตอร์ป๋องมาสัมภาษณ์

ครับผม อ่าทีนี้พอมิสเตอร์ป๋องเปิดเท่านั้นแหละ

คนรอบนอกที่ไม่รู้ว่าเขาโจมตี

ค่ายนี้คนนี้เคยมาน่ะ เห็นวันนี้ เคยมาใช่ ใช่ครับ
ต้องไอ้นี่แน่เลยต้องติดแน่เลยอย่างนี้ใช่ไหม?

นักมวยทุกคนเขาจะพอพอมีโรคระบาด
เขาก็จะกักตัวไว้ในค่ายเขาห้ามออกไปไหนครับ

พอเราออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเนี้ย

เขาคุยก็บอกก็นึกว่าที่ค่ายเป็นกัน

มันเป็นมันเป็นมุกตลกได้นะ
แต่วันนั้นมันมัน เครียดจริงเนาะได้ได้ได้

แต่พอนี้เขาก็ถามด้วยเป็นห่วง

เขายืนซะห่างเลยเหมือนรังเกียจอะ

แต่คราวนี้พอเวลาเจอกันรถถังเอ้ยขอถ่ายรูปหน่อย

พอเราจะเข้าใกล้เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องเข้าให้ครับ

เราจะ เข้าไปฟังอีกรอบว่าเขาพูดอะไรอะประมาณ โถ
แต่ทั้งค่ายตอนนั้นก็คือไม่ได้มีใครติดเชื้อ

หวันกลับมาที่ชีวิตรถถังตอนนี้ก่อนค่ะ

เราไม่มีอาการอะไรให้หวาดเสียวว่า
จะไปติดโควิดจากไหนมาอะไรไม่มีเลยเนอะ

นักกีฬานั้นมันก็มีภูมิต้านทานของตัวเองด้วยนะ

ผมตรวจร่างกายตลอดสม่ำเสมอแล้ว

แล้วตอนอยู่ที่ค่ายเนี่ยหลังจากเกิดการระบาดโควิดเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะจากหลังจากที่เปิดว่ามี

มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมบ้างคะ
บางบางครั้งคือซ้อมเสร็จจะนั่งเล่นนั่งอะไรก่อน

จนเส้นเสน่ห์หายหมดแล้ว

ตอนช่วงโควิดระบาดในช่วงสัก

แล้วค่อยจางลงพฤษภาอะไรอย่างนี้นะคะในค่ายอะมันมีขั้นตอนอะไรเพิ่มไหม
แอลกอฮอล์เต็มค่ายเลยไหม ปั๊มกันก่อนขึ้นปั๊มกันก่อนสวมนวมปั๊มปั๊มกันก่อนพันมือไหมยังไงบ้าง
ก็ต้องมีครบครับแล้วก็นายนายใหญ่เขาจะเอายามาพ่นให้ พ่นที่ค่ายล้างค่ายอะไรประมาณนี้ครับฉีดตลอดประมาณนี้ครับ
แต่อาชีพอาชีพของรถถังกับเพื่อนๆนี่มันใกล้ชิดกันมากนะ ใช่ไหมแล้ว ก็แบบ เออ อืม ครับ ใกล้ ชิดกันแต่ แต่แต่เรา เราเราเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรารู้ครับ
เพราะเราไม่ออกไปไหนใช่ครับเพราะเด็กทุกคนมันไม่ออกไปไหนอยู่แล้วครับมัน
เสี่ยงมันก็ กลัวตัวของมันด้วยมันก็กักตัว พอเขาบอกต้องกักตัวก็ทุกคนกักตัวหมดอืมอืม
กินอยู่ในค่ายนอนอยู่ในค่ายหมดดูอาการตัวเอง
ทีนี้รถถังเล่าให้ฟังหน่อยว่าพอถัดมามันส่งผลกระทบกับรถถังหรือว่าพี่น้องนักมวยหรือว่าวงการมวยยังไงบ้างเอาเลย
ก็ส่งผลกระทบเยอะนะครับ เพราะอาชีพนักมวยอะมันไม่ได้เงินเดือน มันมันมีรายการก็คือได้เงินตรงนั้น ได้เงินที่วันชก
พอไม่มีรายการพอเขาสั่งหยุดทุกอย่างหยุดหมดเหมือนคนธรรมดาไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำ
ใช่ครับทุกคนคือช็อตหมด

ไม่มีเบี้ยเลี้ยงเหรอแบบเราซ้อมทุกวันเลยนะเราขยันทุกวัน
ไม่ครับไม่มีแต่แต่ทางค่ายจะดูแลอาหารการกินอยู่ประมาณนี้ครับ
ใช่ที่หลับที่อยู่ฟรีหมดเขาดูแลหมด
เหมือนเราทำงานแลกนะครับเหมือนเอาร่างกายเราแลกเงินมา อืม
พอไม่มีรายการเราก็ไม่มีเงิน
คือเพราะฉะนั้นคือกินอยู่เรามีแน่แต่ว่าไอ้เงินที่เราจะเอาไปซื้ออย่างอื่น
ส่งให้พ่อให้แม่ส่งให้บ้านเราเนี่ยไม่มีครับ
แล้วเพื่อนมีหลายคนไหมคะที่ต้องหาอาชีพเสริมในช่วงหลายเดือนนี้
ก็มีหลายคนนะครับบางคนก็ช่วยแฟนเขาไลฟ์ขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้
เพราะเขามี ผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วใน Facebook ในอะไรพวกเนี้ยอ่าอ่า
เขาจะใช้โลกโซเชียลนะครับให้เป็นประโยชน์

มันไม่ได้เป็นกรอบเป็นกรรมแต่มันก็ได้อยู่ได้จุนเจือแต่ละวันแต่
ซื้อข้าวซื้ออะไรประมาณนี้ได้มาอยู่รอดได้นะ
คือพอรอดแหละใช่ไหมคะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีอะไรเข้ามาอย่างนี้เนอ
รถถังเราเราพอจะประเมินได้ไหมเอาเฉพาะของตัวรถถังคนเดียวนะคะว่ารถถังเสียรายได้ไปเท่าไหร่ถ้า
ตามแผนเดิมไม่ไม่มีโควิดเนี่ยเอาแผนเดิมจนถึงกรกฎานี้เนี่ยเออรถถังเสียรายได้ไปเท่าไหร่
ก่อนจะมีโควิดก็มีชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่เมืองนอกแล้วก็ในเมืองไทยอีก สองสาม อืม
ของผมมันมีมีตลอดมีทุกเดือนครับเพราะผมมันขายขายดีครับ เขินนะ
เมืองนอกก็ก็เจ็ดหลักแต่เมืองไทยก็ไม่เท่ากับเมืองนอกประมาณนี้ครับเมืองไทยก็อยู่หลักแสนอยู่หลัก
แสนครับ ใช่ ก็ ก็สองสามแสนก็มีครับ แสนปลายๆใช่ไหม

ถ้ารวมแล้วโทษนะคะพี่พี่ลองประเมินให้เห็นภาพไม่ได้อยากละลาบละล้วงนะ
คือคุณก็เสียหายไป

หลายล้านเลยนะ ก็ก็ถือว่าเยอะครับ

ซึ่งมันหายแล้วหายเลยหรือมันแค่เลื่อนไปยังไงก็จะต้องขึ้นชกตามแผนเดิมอยู่แล้วแค่เลื่อนไป

มีนัดที่จะเกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด ที่เมืองทองธานีก็ก็ก็ก็ก็รู้สึกดีขึ้นครับ

ถ้าหยุดเลยก็ก็ไม่ไหวเพราะ

ก็เยอะเหมือนกันก็ต้องดูแลใช่ครับ อ่า เราเป็น

คือคือมันต่อยกันได้แล้วแหละแต่ว่ามัน
ในเลยวะ รายรายการวันคือเขาจะจะตรวจร่างกายทุกคน
ใช่เขาจะตรวจโรคติดต่อมีไหม
มีตรวจตรวจสมองตรวจสายตาตรวจทุกอย่างครับ
แล้วก็ วันที่สิบเก้าตรวจโควิดก่อน

ถ้าใครจะชมต้องตรวจโควิดว่าถ้าไม่เป็นก็เข้าดูได้
คืออารมณ์อะอารมณ์ตอนที่เราจะต่อยมันมีไหมแบบ
จะกอดคอจะเหนียวจะจะล้างมาจะเข้าวงในจะเข้าไปคลุก หวาดเสียวไหมก็ ปกตินะ

เพราะเขาจะตรวจก่อนชกอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วนักมวยที่จะทำการชกในวันนั้นต้องร่างกาย perfect จริงๆครับ

ใช่ครับ แล้วก็ใส่กันมันได้ครับไม่เป็นไรม
ไซส์คอได้เลยครับ
จะไปใช้ทำไมเรา อ๋อ เออ นี่
จากเป็นนักมวยแล้วก็ยังเป็นประชาสัมพันธ์งานด้วย
แล้วที่ไม่มีคนดูคิดว่า
คือถ้าคนจะดูเข้าไปได้

เขามีแบบเสียงกรี๊ด เสียง กรี๊ดเสียงปรบมือ เอาเอาเป็นว่ามัน มันกันอยู่แค่สองคนที่ออกอาวุธกันใส่กันอะ นี่นางนี่นางจะต่อยเองนางยังละเหี่ยใจเลย แต่ไม่ต่อยก็ ไม่ได้ใช่ไหม มีมีพี่ๆเพื่อนๆนักมวยคนไหนที่ไปต่อยก่อนเราแล้วเคยมาเล่าให้เราฟังแบบแม้ว่าเฮ้ยมันวังเวงว่ะมึงเตรียมตัวไปได้เลยมึงจะ วังเวงมากมีใครมาเล่าไหม แบบใช่ครับ ก็มันมันมันก็มีนะครับความรู้สึกที่
รองมันจะเฮดังไงครับแต่นี่พอเราลองเตะตุ้มเสียงสักแอะไม่มีเลยมันก็เลยไม่ขึ้น มันเหมือน เสียงเสียงเสียงเสียงมันเตะหนักนะแต่ไม่เข้าหูกรรมการประมาณ นั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยว ขอย้อนกลับมาเออใช่ ใช่อย่างอย่างอย่างอย่างมวยรอง มีกองเชียร์เยอะเนี้ยมันเตะเบาๆนะโอ้ยเข้าหูกรรมการเพราะเสียงเชียร์มันดัง
มันก็ไม่สนุกนะครับประมาณนั้น
รรมการเข้าหูกรรมการ คู่ชกเราวันนั้นที่เราจะขึ้นชกด้วยกันเนี่ย
นะคะ มีไลน์กันไหมแบบนัดกันแบบเฮ้ยใส่เต็มที่เลยเฮ้ย แบบเฮ้ย เหงาๆนะเว้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ไม่ครับแต่ก็รู้จักกันครับเคยชก
หรือว่า ตื่นเต้นไหมครับ มันก็ตื่นเต้นทุกไฟต์ครับเพราะเราทุกไฟต์มันสำคัญหมดครับ อืมตอบหล่อเอาจริงนะตื่นเต้นไหมไม่มีคนดูอะ ตื่นเต้นไหมครับมันมันไม่ตื่น
ต้นหรอกนะคนดู ขนาดมีคนดูมันก็นิ่งๆอยู่แล้ว ใช่เพราะเรา ต่อยบ่อยอะไรประมาณนี้ครับเราต่อยบ่อยแล้วด้วยเรา ชินแต่ถ้าแรกๆเหมือนเราเราเพิ่งชกเนี่ยมันก็ตื่นเต้นมันก็สั่นไป หมดอะครับ เอ อ อ่า เออไม่ที่พี่ถามว่าตื่นเต้นไหม
ว่าเราอะเว้นมานานไง เอ อ คือความอยากอะคงมีแต่ไอความ อยาก ที่กลับมาครั้งนี้ไม่มีคนเชียร์ไง อ๋อเว้นมา นาน ใช่ ใช่
ไปตรงมานะ ใช้กระจุยไม่ได้เก็บเลยไหมแบบโอ้ซื้อยับเลยเปยับเลยอย่างนี้ไหม ก็แรกๆมีหลงครับมีหลงหลงเริงหน่อยครับแต่พอหลัง เอาเอาหน่อยเลยเยอะหลงหน่อยเลยหลงเยอะ ๆก็ก็หมดก็เยอะอยากให้เห็นหน้าตอนสัมภาษณ์ค่ะคุณผู้ฟัง
รู้จักเก็บรู้จักใช้นะครับเพราะเพราะอาชีพนักมวยมัน มันมันไม่คงเส้นคงวาหรอกครับ ใช่เพราะรอร่าง อืม อืมอืมอืม

ลงเลย หาทางออกไม่เจอ รถถัง รถถังต่อยมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ตั้งแต่ แปดขวบมั้งครับ โอ้โห แล้วเริ่มได้เงินที่รู้สึกว่าเฮ้ยเงินเยอะว่ะหาได้บ่อยว่ะ
ตอนนั้นเรามีความรู้สึกอย่างนี้หรือยังตอนอายุเท่าไหร่เอาความรู้สึกเริ่มเริ่มต้นดีกว่าเริ่มต้นคือเนี่ยทางบ้านยากจนอยู่แล้วครับคือได้เงินไปโรงเรียนสมัยเด็กๆเลยได้เงินไปโรงเรียนประมาณห้าบาทสิบบาทเนี่ยได้เยอะเลยครับประถมนะครับ ห้าบาทสิบบาทประมาณนี้ครับแต่ แม่ก็พยายามไปหาเศษเหล็กขายเพื่อที่จะเอาลูกเอาเอามาเอาเงินมา อืม อืม อืมอืม
ให้ลูกไปโรงเรียนเพราะลูกตั้งสิบคนอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับโอ้โอ้ค่ะ ค่ะ

ดูแล แล้วเราบางทีก็ขอก็ได้ยากบางครั้งก็กินกับหนูเหมือนเพื่อนก็ต้องอด เราต้องไปกินข้าว

บางครั้งบางมื้อก็เอาข้าวโรงเรียนที่เหลือเอามากินที่บ้าน แล้วก็เลือกที่ไปชกมวยอันนี้ พอชกมวยเห็นแบงค์ร้อยได้มาสามร้อยไฟแรก ดีใจครับ เป็นไง เดี๋ยวได้กินไอติมแน่ไปโรงเรียน

นี่คือปสักปอะไรนะจำได้ไหม ปปห้ามั้งครับ ปห้า เออคือแล้วเด็กหาเงินได้เอง
แล้วได้เยอะขนาดนั้นนี่มันต้องแบบมันต้อง จากเวลาวันวันหยุด
โรงโรงเรียนปิดอย่างเนี้ยจะขอแม่ซื้อขนมเนี่ยโอ้โหร้องแทบตายครับ
มันมันก็เลยเหมือนกับบอกว่าเราก็ได้เงินตั้งแต่ตอนเราเด็กมากเนาะ
แล้วที่ตอนไหนที่รถถังรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราหลงไปเยอะเลยอะค่ะ

บ้านผมออกมาจากบ้านตอนเล็กครับ
เพราะเพราะดูสถานการณ์แล้วคือ
คือคือพ่อแม่ไม่อยากเห็นแกเหนื่อยด้วย
เพราะเลี้ยงเราแล้วมีน้องอีกสองคนอีก

ก็ได้โอกาสมีหัวหน้าค่ายคนเก่า
คือนพรได้บอกแนะนำให้ไปอยู่กรุงเทพ
แกแกจะหารายการกรุงเทพให้
ก็เลยไปครับ
ไปช่วงหนึ่งก็หลงไปพวก สีแสงเสียงอะไรเนี้ย
ใช่ครับมีแล้วก็มันพอมีเพื่อนมีอะไรอย่างเนี้ย

เราคนซื่อเราเพิ่งขึ้นมา
เพื่อนล่อไปไหนก็ไปหมดอย่าง
อย่างมีหมื่นก็ต้องหมดหมื่นนะวันนี้ประมาณนี้ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอเราหลงไปเราหลงอยู่นานไหม

เราควรจะบริหารแล้วหลงอยู่นานไหม โอ้ก็ก็หลงอยู่
พักใหญ่ๆครับพักใหญ่ๆจนหัวหน้าค่ายคอยเตือนแล้วนะคอยสอนอะไรประมาณนี้ครับ
คอยบอกครับใช่ อ่าดี
ดีดีค่ะผู้ใหญ่ยังแบบเหมือนกับแบบ ยังดึงมาทันเนาะอ๋อใช่ ครับ เนี่ยก็ยังดึงมาทันเขาก็บอ
ตอนที่ค่อนข้างจะหลงค่อนข้างจะแบบ ละเริงมากๆเนี่ยตอนนั้นมีเสียเสียการ
เสียงานไหมมีแบบ ฟอร์มตกมีอ๋อ ยังไงก็เกือบเลิก มวยครับ เกือบเลิก มวยครับใช่ครับ ก็ก็ก็แบบ ร่างกายไม่ไหวเหรอหรือไง
ไม่ใช่ร่างกายมันแบบมันมันสภาพแวดล้อมคือ
บางครั้งอะบาง บางช่วงอะที่มันพาเราไปแบบ เราขี้เกียจซ้อมเลยแบบ
ไม่อยากซ้อมอะ คืออยากหยุดแล้วประมาณนี้ครับ ใช่มันมีครับ เออ

ใช่เราดีใจจริงตอนเราได้เงิน
เราได้พักเราได้เที่ยวมันมันเหมือนมันมันหลงไปตรงนั้นแล้ว
เราไม่มีกระจิตกระใจที่จะกลับไป ซ้อมอะไรประมาณเนี้ย อืม
พี่ขวัญได้ยินนักกีฬาพูดบ่อยนะคะว่า
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่จะทำอาชีพเนี่ย

สำคัญกว่าฝีมือซะด้วยซ้ำอันนี้ใช่หรือเปล่า?
มวยสอนสอนให้เรารู้ทุกอย่างครับ

กิริยาท่าทางให้นอบน้อมถ่อมตนแล้วก็ทุกอย่างครับ

คือสอนให้เราเป็นคนละคนเลยกับเมื่อก่อนอย่างผม

ทุกวันนี้คือแบบมันกลับกัน
ใช่ครับมันมันเห็นได้ชัดว่ามวย
สอนให้เรามีกฎระเบียบวินัยมีทุกอย่างมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีทุกอย่างครับ อืม
คืออยู่กันแบบฉัน พี่ฉันน้องไม่มีมิตรศัตรู อืม อืม

คือคือคนเก่งไม่เก่งมาไม่รู้อะ
แต่ถ้าเจอคนมีวินัยคนขยันเนี่ย

ช่วงเวลาของการกลับมาแล้วก็เอาจริงเอาจัง
ก็บริหารเงินบริหารชีวิตใหม่เนี่ยนะคะ
เป้าหมายไว้ไหมว่าเราจะใช้ร่างกายเราหนักขนาดนี้
หรืออยู่เส้นทางที่แบบโหผ่านศึกขนาดเนี้ย

เอาตอนแรกว่าคือ พอพอเรากลับมา อืม
พอเราเราเราเราเริ่มหันไปดูพ่อแม่หันไปดูครอบครัว
เพราะเขามาอยู่กรุงเทพพี่พี่สาวอะไรนะทุกคนที่มาทำงานคือเขาจน

เขาดูแลครอบครัวเขาเขาไม่ได้มีเป็นหลักเป็นแหล่ง

เราเป็นทางออกที่ดีที่แบบได้หาเงินได้เยอะกว่าคนอื่น
เรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
ทำไมเราไม่คิดแบบว่าทำทำความฝันให้ครอบครัวเนี่ย
อย่างบ้านก็เก่าพ่อแม่แยกทางกันเนี้ยแล้วแม่ก็อยู่บ้าน เช่า อืม
เราไม่ลองเก็บตังค์แล้วซื้อบ้านให้แม่ แล้วก็ทำบ้านให้พ่อใหม่
ผมก็เลยมากลับมาคิดก็เลยมาดูแลครอบครัวเยอะเลยครับ
ใช่จะตั้งว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างผมจะดูแลครอบครัวก่อน
ชกมวยเสร็จอะไรเนี่ยจะครอบครัวก่อน ผมก็เลยเก็บเงิน มาซื้อบ้านให้แม่ อืม
ไม่กี่ไฟล์ครับก็ได้ซื้อบ้านให้แม่ แล้วก็ มาต่อยเมืองนอก ไฟต์ไฟต์กว่า อืมอืม
ไฟต์ไฟต์สองไฟต์ก็สร้างบ้าน ให้พ่อล้านล้านนิดๆอะไรประมาณเนี้ยอืม
แล้วก็ ดูแลดูแลทุกคน ผมจะแบบมีความสุขคือ อยากจะบังคับให้ทุกคนกลับบ้านอยากอืม ยังไง อืม
พ่อแม่เขาพูดไม่ได้หรอกแต่ผมรู้ความรู้สึกพ่อแม่ว่าอยากให้ลูกทุกคน
เขาเงินอะไม่เขาไม่มีก็ไม่เป็นไรแกแกอยากเห็นให้ลูกทุกคนมากินข้าวพร้อมกันบ้าง
เพราะทุกคนแยกแยกทางกันหมดแยกมาทำมาหากินกันหมด
ใช่ครับ แล้วก็เลยแบบผมก็เลยจะบังคับหมดเพราะทุกคนจะฟังผม
ใช่ ผมจะบังคับหมดว่าต้องกลับบ้าน ทุกคนต้องกลับ
ถึงแม้เขาจะมีภาระอะไรอย่างเงี้ยต้องส่งงวดรถส่งอะไรต้องกลับบ้านก่อนค่ะ
มันเหมือนกับไม่น่าเชื่อเลยเนอะจากตอนที่รถถังเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เราหลงไปเราใช้เงินเรา
บางทีจะซ้อมยังจะไม่มาซ้อมเลยเนี่ยใช่ครับคือ
กลับมาคิดแผนว่าให้ทุกคนกลับบ้านมาเจอพ่อกับแม่ยังไงนะ
เราวางแผนไว้ไหมว่าเราจะอยู่บนเส้นทางนักสู้เนี่ยอีกอีกอีกสักกี่
ปีหรืออีกไกลแค่ไหนหรือมีวางเป้าหมายอะไรไว้ก็
ชีวิตใหม่กับเรา คือผมจะจะต่อยจนกว่าผมไม่มีแรงครับ
พยายามเก็บเงินซื้อที่อะตอนนี้ก็เก็บเงินเก็บเงินแต่แต่ภาระที่เราต้อง
ดูแลคือมันมันเยอะ แล้วเรามา พอมีโควิดเรามีแต่รายจ่ายเรามีแต่ ส่งใช่ครับมันมันมันเยอะ
จริงคือก็จะพยายามลองเริ่มทำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ ใช่

จะบอกว่าคือที่เราคุยกับรถถังเนี่ยนะคะเราเราคุยกับรถถังหลังจากที่เขาเพิ่งซ้อมเสร็จก็จะเปรี้ยๆนิดนึง
แต่อย่างผมอะ แต่ อย่างช่วงโควิดผมมีช่วงหนึ่งก็แต่ยังมีแรง กระดกลิ้น
อย่างผมมีกางเกงนักมวยอย่างเนี้ยนำกางเกงมวยห้าตัวประมูลมาได้แสนนึงอะไรประมาณนี้ก็เอามาช่วย
ห้าตัวแสนเลยเหรอ

ทำไมมันดูรวยแบบวะ เดี๋ยวคนเกลียดเงี้ยเหรอ ใช่มันดูรวยไปมันดูรวยไป

ไม่รู้นะถ้าส่วนส่วนตัวผมคือไม่ค่อยออกตั้งแต่เราเราเลือกเก็บเงินที่ดูแลครอบครัวเรามีช่วงอีกคือ ชอบดูไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดพระอืม
ประมูลพระอะไรอันเนี้ยผมก็จะหมดหมดโอ้โหหมด หมดเป็นล้าน
ใช่ก็เป็นคนบ้าบ้าพวกอย่างนั้น
ความสุขเราพอเห็นปั๊บอุ้ยพระองค์นี้สวยเจ็ดแปดหมื่นแสนอุ้ยสวยจัง
โดน โอน โอเค ความสุข ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้น ก็ประมาณนั้น โอนไว

คือไม่ถ้าผมเป็นคนที่เห็นอะไรชอบปั๊บ
มันมันมีความสุขปั๊บรู้สึกอยากได้อยากโดนเนี้ย

อย่างชกมวยที่ภูเก็ตก่อนที่ไม่มีโควิด
ชกมวยที่ภูเก็ตได้เงินอาชีพมาสี่หมื่นก่อน
แล้วมันจะมีห้าง ไปดูหลุย อ่า
สามหมื่นห้า ไอ้กูเหาะได้เปล่าวะ อะ

พอพอเห็นพอมันเห็นอะไรซื้อเฮ้ยเหาะได้เปล่าวะ

ซื้อหยิก รองเท้ามัน

นี่ขนาดถามก่อนซื้อนะ ใช่ เอ้ย
ปรึกษากับเพื่อนนะบางทีไปพาเพื่อน

เดิน เอ้ย เดินก็เหนื่อยเหมือนกันเหรอวะ

แต่คือมันแบบบางครั้งเราทำเราต่อยมวยเหนื่อย

แต่บางครั้งบางคนก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่ามันมัน
มันไม่สมควรนะที่จะซื้อขนาดนั้นอะไรประมาณนี้
แต่มัน มันความ ชอบผมจะชอบรองเท้าพระอะไรพวกเนี้ยอืม

คือเราแต่ว่าเท่าที่ฟังคือรถถังซื้อสิ่งที่ตัวเองชอบ

เยอะก็จริงแต่ว่าคือรถถังก็ได้แบ่งสัตว์แบ่งส่วนอยู่แล้วถูกไหม
ให้แม่ให้พี่น้องอะไรใช่ไหม
แบ่งครับแล้วก็เก็บเก็บต่างหากอย่าง เราต่อยมาเนี้ย อืม
อันนี้ความสุขของเราเราที่เราอยากได้อะไรนะ
แล้วก็เราเก็บ เก็บแล้วก็ให้พ่อแม่ อืม

ให้คือจริงอันนี้อันนี้พี่คิดเอาเองก่อนนะคิดเอาเองก่อนว่าคือ
คนที่ผ่านช่วงโควิดแบบรุนแรงมาด้วยกันเนี่ย
คือถ้าสมมุติเป็นคนที่แบบเป็นคนที่นิสัย แบบหนักแน่น
พอที่จะบริหารอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันก็คงผ่านมาได้อย่างดีนะคะ
แต่ว่าบางคนแบบเขาก็เจอภาวะที่แบบมันเกินจะ อดทน ใช่
มันเกินจะแบบเกินจะหนักแน่นอะ
รถถังเคยเคยรู้สึกแบบเหมือนกับรู้สึกมืดแปดด้านไหม
ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมเมื่อไหร่เอายังไงต่อไปมีไหมช่วงที่ผ่านมา
ช่วงที่ผ่านมาแหละก็มันมีสะดุดนิดๆเวลา
เฮ้ย ถ้าเราไม่มีเงินตรงนี้เนี่ย เราจะเป็นยังไง เราจะแย่ขนาดไหน
แล้วพ่อแม่ไอ้ส่วนตัวผมว่าผมอดได้นะ
แต่ผมผมผมผมตั้ง ผมคิดไว้อย่างหนึ่งคือผมอะอดไม่เป็นไรแต่คือพ่อแม่เนี่ยผมต้องต้องให้ อืมอืม
ใช่ครับใช่ผมต้องให้เขากินให้ดีให้ได้ประมาณนี้ครับ
มาถึงสุดท้ายแล้วค่ะรถถังมาถึงสุดท้ายแล้ว
คิดว่ามีอะไรที่เราเราจะสะท้อนในฐานะที่เป็นนักมวยไหมกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าเอ๊ะ
อันนี้น่าจะเร็วหน่อยอันนั้นน่าจะอย่างนั้นหน่อยอย่างนี้หน่อยคือภาพรวมที่เราเห็นผ่านมามีอะไรที่เราควรจะสะท้อนออกมาบ้าง
คือคือในไทยทุกอย่างมันโอเคนะครับ แต่คืออยากให้แบบให้เขาเคร่งครัดคนที่เข้ามา แล้วทุกคนที่อยู่ในไทยจะได้ดำเนินอาชีพของเขาได้
ใช่ใช่ เพราะถ้าเรายังปล่อยให้เขาเข้ามาแล้วเอานำโรคเข้ามาสู่เมืองไทยเนี่ยทุกคนก็ยัง ลำบากย่ำแย่อยู่ยิ่งยิ่งยิ่งยิ่งกว่า เพราะในไทยผมว่าปลอดปลอดภัยสุดแล้วปลอดภัยกว่าประเทศอื่นแล้ว อยากให้ตรงนี้แหละมันมันดีและให้คนได้ ทำงานได้ได้มีรายได้เสริม ได้ได้ไอืม อืม อืม อืม อืม ด้หาเงินส่งครอบครัวส่งเลี้ยงดูตัวเองไปได้อย่างมวยอยาก ให้นักมวยทุกคนก็มีรายการอยากให้อืม ค่ะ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
เดี๋ยวมันจะกลับไปลำบากกันอีกอย่างเงี้ย เนาะ ก็ ถ้ามีระลอกสองคือผมว่าทุกคนสุดอยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่าให้สู้ๆ อดทนอย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะดีเร็ววันแน่นอน อ่า
จากใจรถถังจิตเมืองนนท์นะคะก็อย่างที่รถถังบอกแหละว่าคือถ้าทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติเนี่ยมันยังพอมีช่องทางให้คนทำมาหากินช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม
แต่ว่าถ้ามันแบบกลับไปเหมือนเดิมมันแบบโอ้คือบางคนมันรับไม่ไหวแล้ว นะรอบที่สองเพราะ ว่ามันกว่ามันจะรอดรอบแรกมาบางคนก็ไม่ได้รอดมาในสภาพเหมือนเดิมแล้วนะ ใช่ป่ะถ้ามันมีสภาพไม่มันมีรอบสองอีกคือสภาพมันจะมันจะมัน จะไปยัง ไงอะ ก็ช่วยกันนะคะช่วยกันช่วยกันส่งเสียงอย่างที่รถถังส่งเสียงอะว่าเอ้ยถ้าเราสามารถ ใช่ใช่ ครับ ครับผมใช่ครับ มันต่างครับ ใช่ครับ ครับผม
หรือน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยกระเด็นอะไรประมาณเนี้ย
ก็ถือว่าสุดยอดฝรั่งคนนั้นก็ถือว่ายอมรับ
อยากให้คนไทยฟังจากเสียงผมก็ถือว่าคิดภาพออก
ก็ได้ทำตาม ที่ที่ที่ที่ผมพูดออกไปครับ อืม
รับผิดชอบร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันช่วยกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณรถถังก่อนนะคะที่ให้สัมภาษณ์เราไม่เหนื่อยเนอะ

ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ
นี่คือหนึ่งในคนที่น่าจะเล่าให้เราฟังถึงความเป็นคนในเรื่องโควิดได้ดีที่สุดคนหนึ่ง
ในแง่ของการเผชิญว่าเขาคือคนอยู่ในคลัสเตอร์หรืออยู่ในกลุ่มก้อนที่ถูกมองว่ามีผลต่อการระบาดค่อนข้างมากนะคะ

ทีนี้ในสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ฟังเราจะได้คุยกันกับอีกหนึ่งท่านนะคะที่โอ้เสียดายแทนนะคะสำหรับธุรกิจที่ต้องปิดไปหลายสาขามากสัปดาห์
เราจะคุยกับหม่อมถนัดแดกถูกค่ะหม่อมถนัดแดกค่ะเราจะคุยกับเขานะคะว่าหลังจากที่ปิดไปหลายสาขา
แล้วเนี่ยจะฟื้นตัวพลิกกลับมาอย่างไรกับธุรกิจนี้
ต้องเปลี่ยนและปรับตัวอีกแค่ไหนนะคะ
แล้วยังจะต้องขยายสาขากลับมาให้เท่าเดิมได้ไหมนะคะ

ส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะ
สัปดาห์หน้าพบกันวันเสาร์สิบโมงเหมือนเดิมค่ะ